คุณผู้ชมครับหลังจากก่อนหน้านี้มีเสียงสอบถามจากทั้งสวบางส่วน
หรือว่าทางพักร่วมรัฐบาลเดิม
ว่าเอ๊ะที่พักเก้าไกลที่ได้สอสอมากที่สุดในขณะนี้
แล้วบอกว่าตอนนี้จับมือตั้งรัฐบาลได้แล้วด้วย
เสียงสามร้อยสิบเสียง เห็นภาพชัดไหมมีภาพชัดให้เห็นไหม
เพราะคุณพิทาบอกได้โทรไปคุยค่ะล่าสุดวันนี้นะครับเหมือนข้าง
หลังเราสองคนเลยนะฮะ พรรคร่วมรัฐบาลในซีกของก้าวไกลที่เขา
ฟอร์มทีมรัฐบาลอยู่เนี่ยวันนี้นัดมาเจอกันแล้วก็จับไม้จับ
มือกันแบบนี้แล้ว นี่นะฮะนี่เป็นบรรยากาศนะครับของการหารือ
กันนะครับ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล วันนี้นัดพรรค
การเมืองอีกห้าพักมาหารือกันที่ร้านอาหาร
ชื่อร้านเชมิลินนะครับอยู่ที่ถนนสุโขทัย

เพื่อจะมาคุยกับทางหัวหน้าพักแล้วก็แกนนำพักการเมือง
พรรคนะฮะรวมก้าวไกลด้วย
คุณพิธานี่ฮะตอนมาถึงก็นี่โบกไม้โบกมือ
ทักทายสื่อมวลชนนะฮะสื่อก็มากันเยอะ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ย
ก็ออกมาหาสื่อมวลชนก็นี่ฮะ
มีชูสัญลักษณ์นะ
ทำมือรูปหัวใจก็มีนะครับ
ดูยิ้มแย้มแจ่มใสดีทีเดียว
ขณะที่พักการเมืองต่างนะครับทุกผู้ชมครับ

นี่คุณหมอชนละนานศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ค่ะ ข้างข้างหนึ่งคุณปิติพงศ์เต็มเจริญ
จากทางพักเป็นธรรมหัวหน้าพักเป็นธรรมนะฮะ
มีพักประชาชาติด้วยนะครับ
พรรคเสรีรวมไทยเนี่ยอาจารย์วันนอร์นะฮะ
จากทางพรรคประชาชาตินะครับ
ประชาชาตินี่เก้าคนนะฮะสสเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่
นี่พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย หนึ่งเสียงสสนะฮะ ก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบสองนี่
สร้างไทยนะครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรค กับ หกเสียงสส เป็นธรรมก็หนึ่งนะฮะนี่อันนี้คือสสของพรรคเป็นธรรมนะครับเลขาธิการพรรคเป็นธรรมนะฮะ ค่ะ
แกนนำของพักก้าวไกลเองวันนี้ก็มากันหลายคนนะครับ
นอกจากคุณพิธาหัวหน้าพักนี่ฮะนี่คือ
คุณสุริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพักนะฮะชุดดำข้างหลัง

ชุดขาวที่ยืนโทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้คุณช่อพันนิกาวานิช
นี่เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพักเก้าไกลเขา
เป็นแก่นำกลุ่มก้าวหน้านะฮะ
มีคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพัก
คุณอำมารัฐโชคประมิตกุลที่เป็นกรรมการบริหารพรรค
คุณพิธาบอกก่อนเข้าไปหารือกับ พักร่วมอื่นเนี่ยนะครับ
บอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นการประชุมการภายในก่อน
เป็นการภายในกับหัวหน้าพักการเมืองต่าง
รวมกันแล้วทั้งหมดมีหกพักด้วยกัน
ซึ่งเป็นหกพักที่ประกาศไปก่อนหน้านี้

โดยแกนนำคนสำคัญของแต่ละพัก

ก็เดี๋ยวคงได้คุยกันเรื่องสถานการณ์ทางการเมืองนะ

แต่ขอย้ำว่า พักก้าวไกล
มั่นใจว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้อย่างแน่นอน
ตัวเลขยังไม่นิ่งครับ แต่ว่าก็มาจากหกพรรคก็คงจะเป็นแกนนำแต่ละแต่ละของแต่ละพรรครวมถึงทั้ง ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปดูสถานที่สักแป๊บนึง เดี๋ยวก็อ่าพอแต่ละหัวหน้ามาพรรคเดี๋ยวผมก็จะมายืนรับทีละคนทีละคน แล้วเดี๋ยวขอได้พูดคุยรายละเอียด ตัวเลขพี่เชิญเชิญตรงนี้เลยครับได้ถ่ายถ่าย ได้ครับพี่ ได้ครับ
นี่แหละฮะหลังจากนั้นแกนนำคนสำคัญต่าง
ก็ มาถึง ที่ประชุมแล้วก็มีการหารือกันนะครับ
ทุกคนก็ยังเชื่อว่าจะสามารถที่จะ

พลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

จับมือแสดงความยินดีหลังการเลือกตั้ง
พร้อมกับบอกว่าเรื่องการโหวต นายกเนี่ย
ที่กังวลว่าเสียงจะไม่ถึงโดยเฉพาะเสียงจากสว
แต่พลเอกเสรีพิสุทธิ์เชื่อว่าสามารถ ผ่านได้
ทั้งการไปประสานของพักเก้าไกล
หรือว่าส่วนของพลเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่า
ก็ได้พยายามพูดคุยกับสวบางส่วนแล้ว
เพราะว่าตัวของพลเอกเสรีพิสุทธิ์

ใช่บอกว่ามีเพื่อนเป็นสวเยอะค่ะ
จะไปคุยให้เองเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวขอไล่เรียงให้มันชัดเลยนะคะ
สำหรับพักร่วมรัฐบาลพักเป็นธรรมค่ะ
แก่นำคนสำคัญก็คือคุณปิติพงศ์เต็มเจริญ

พรรคประชาชาติก็คือคุณวันมูธมัธนอมธา

ที่การพักก็มาด้วยนะคะมาร่วมหารือ
ตัวแทนของพักไทยสร้างไทย
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าพัก
นี่นะคะก็มีหลายท่านนะคะในส่วนของพรรคไทยสร้างไทย
ที่มาด้วยกันพักเพื่อไทยแน่นอนนะคะ
ในแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักนะคะ
รองหัวหน้าพรรคคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ
คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจแก่นำพรรคก็มา
คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคนะคะ
คือที่ไล่เรียงให้ฟังทุกพักแบบนี้ค่ะ
อยากให้เห็นบรรยากาศความชื่นมื้นนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

ใช่ค่ะคือเขาจะเปรียบเปลยกันเสมอเวลาจัดตั้งรัฐบาล
เหมือนกับว่ามีการไปสู่ขอใช่ไหมคะ
สู่ขอพักต่างให้มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยกัน
ทีนี้ทางพักเพื่อไทยเขาก็เปรียบเปลยว่า
เหมือนเป็นเจ้าสาวที่มาหาเจ้าบ่าว

ก็เหมือนเป็นเจ้าบ่าวต้องไปสู่ขอแต่ละพัก

ก็สรุปแบบนี้นะคะ
ถ้าจะนับเฉพาะพักที่ไปร่วมรับประทานอาหาร
นะคะก้าวไกลเพื่อไทยประชาชาติเสรีรวมไทย
ไทยสร้างไทยเป็นธรรม สามร้อยสิบ เสียงนี่คือสัญลักษณ์
แห่งความยินดีที่จะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลกับคุณพิธา
บรรยากาศชื่นมื้นเป็นการพูดคุยหารือกันในเบื้องต้น
แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีการแถลงข่าวร่วมกันหรือไม่
แต่น้องแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเรา
ที่ติดตามการทำข่าวพักเก้าไกลมาตลอดบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้
นาฬิกาน่าจะมีการแถลงข่าวอีกทีนะคะ
และทีมข่าวของเราก็รายงานเพิ่มเติมมาว่า
การจัดตั้งรัฐบาลอาจจะไม่ได้มีแค่หกพักนี้
อาจจะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งพักพลังสังคมใหม่
หัวหน้าพักก็คือคุณชวริสขจรพงศ์กิรติ

รองหัวหน้าพักก้าวไกลเนี่ยติดต่อไป
ชวนให้มาร่วมจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ตอบตกลงไปด้วย
ถ้าตกลงเพิ่มไปอีกหนึ่งพักอีกหนึ่งที่นั่ง
ก็จะกลายเป็นสามร้อยสิบเอ็ดที่นั่งนะคะ
นี่เป็นภาพด้านหน้าร้านนะฮะ ค่ะ
หลังจากที่หารือกันเสร็จก็ออกมาจับมือกันแบบนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าภาพนี้ก็จะไม่ได้มีพักพลังสังคมใหม่
อาจจะต้องรอความชัดเจนตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะฮะ

หลังรับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็หารือร่วมกัน

ติดตามจากคุณสิริวัณรักษัตริย์ได้เลยค่ะ
เป็นการนัดหมายเพื่อที่หารือในการเตรียมความพร้อม
ในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกล
แล้วก็ตัวแทนของอีกห้าพักการเมืองนะคะ
เรียกได้ว่าบรรยากาศวันนี้ชื่นมื้นเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ทั้งหกพักได้ประสานเสียงแล้วก็จับมือ
โชว์พลังโชว์ความสัมพันธ์กับสื่อมวลชน
พร้อมที่จะจับมือในการจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
หลังจากที่ตัวแทนทั้งห้าพักการเมือง
คือพรรคเพื่อไทยที่นำโดยนายแพทย์ชนน่านศรีแก้ว
หัวหน้าพักเพื่อไทย พรรคไทยสร้างไทยค่ะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์พักเสรีรวมไทย
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
พรรคประชาชาตินายวันมุธมัธนอมธา
พรรคเป็นธรรมนายปิติพงศ์เต็มเจริญหัวหน้าพัก
แล้วก็นายกัณวีสืบแสงเลขาธิการพัก
ซึ่งเป็นสอสอหนึ่งเดียวของพัก
ได้ร่วมหารือกับนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักและก็คณะผู้บริหารของพักเก้าไกลค่ะ
ที่จะจับมือตั้งรัฐบาลร่วมกันค่ะ
โดยในรายละเอียดที่ตัวแทนทั้งหกพรรคการเมืองได้
มีการหารือในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้นะคะ
ถือเป็นการหารือจัดตั้งรัฐบาลนัดแรก
มีการปรากฏภาพนั่งที่โต๊ะอาหาร
แล้วก็การจับมือร่วมกันเพื่อจัดตั้งรัฐบาลค่ะ
ในห้องอาหารดังดังย่านถนนสุโขทัยค่ะ
โดยนายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
ว่าที่นายกรัฐมนตรีคงที่สามสิบของประเทศไทยค่ะ

นายพิธาได้นั่งใกล้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
แล้วก็นายวันนอร์ตรงข้ามเป็นนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้ว
นายภูมิธรรมเวชยชัยนายประเสริฐจันทรรวงทอง
และก็คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ค่ะ
ส่วนนายกัณวีสืบแสงนั่งข้างนายพิจารณ์
ส่วนการหารือในช่วงเย็นวันนี้นะคะ

ใช้เวลาพูดคุยกันนานกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
จากนั้นตัวแทนทั้งหกพักการเมือง
ได้ลงมาร่วมยืนถ่ายรูปจับมือไขว้โชว์สื่อมวลชน
ยืนยันในการจับมือกันตั้งรัฐบาล
สีหน้ายิ้มแย้มค่ะบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความชื่นมื้นค่ะ
ก่อนที่ทั้งหมดจะกลับเข้าไปพูดคุยหารือกันต่อในร้านอาหาร
แล้วก็ร่วมรับประทานอาหารกันต่อค่ะ
จากนั้นนะคะในเวลาสิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีค่ะ

และนายปิยบุตรแสงกระหนกกุลผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลนะคะ
ก็ได้เดินทางมาที่ร้านอาหาร
หลังจากการหารือของพักเก้าไกลแล้วก็หกพักการเมือง
ที่ร่วมรัฐบาลกันหารือในเรื่องของการจับมือกัน

ซึ่งนายปิยบุตรก็กล่าวสั้นกับผู้สื่อข่าวว่า
วันนี้มาร่วมรับประทานอาหารกับคณะทั้งหมดเท่านั้นค่ะ
จากนั้นนะคะในเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีค่ะ
นายพิธาได้เดินมาส่งคุณหญิงสุดารัตน์ที่รถ ที่คุณหญิงสุดารัตน์ขอตัวกลับก่อนนะคะ
เนื่องจากมีนัดต่อโดยคุณหญิงสุดารัฐก็กล่าวสั้นกับผู้สื่อข่าวว่า

ขณะที่นายพิธาก็บอกว่าเหตุผลที่เลือกร้านอาหารนี้
เพราะอยู่ใกล้กับรัฐสภาและเคยมาทานอาหารแล้วสองครั้งค่ะ
บรรยากาศเป็นกันเองมีห้องประชุมไว้สำหรับพูดคุย

ส่วนเมนูอาหารที่เราได้มีการเผยแพร่ไปก่อนหน้านี้นะคะก็ กินตาม
มีการเสิร์ฟตามที่ร้านมีการกำหนดไว้
เขาไม่ได้มีเมนูอะไรเป็นพิเศษค่ะ
ซึ่ง กำหนดการของการแถลงข่าวของหกพรรคการเมืองในวันพรุ่งนี้นะคะ
ทางทีมสื่อสารของพักเก้าไกลก็แจ้งกับสื่อมวลชนที่มาปักหลักรอว่า
วันพรุ่งนี้ค่ะจะมีการแถลงข่าวชี้แจงรายละเอียดทั้งหมดนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่เห็นกันสดณขณะนี้นะคะ
แม้ว่าการหารือร่วมกันของหกพักการเมืองจะเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
แต่ว่าสื่อมวลชนก็ยังคงปักหลักรอ
เพื่อที่จะ พบกับ ทั้งหกพักการเมืองอยู่นะคะ
ที่ขณะนี้เนี่ยถ้าจะเห็นห้องปีกซ้าย
ก็คือที่ห้องช่างภาพมีการยืนถ่ายภาพอยู่นะคะ
ก็เป็นห้องที่ ทั้งตัวแทนของภาคการเมืองทั้งหมด
ได้นั่งโต๊ะรับประทานอาหารร่วมกันค่ะ

ซึ่งคาดว่าวันนี้ค่ะหลังจากที่หารือร่วมกันเสร็จสิ้น

ตัวแทนทั้งหมดทั้งนายพิธาริมเจริญรัฐนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
นายปิยบุตรแสงกระหนกกุลก็จะเดินทางออกมาพร้อมกัน
แล้วก็พรุ่งนี้จะมีการนั่งโต๊ะแถลงกัน

รายงานจากร้านอาหารถนนสุโขทัยค่ะ